จะพาไปดูเหตุการณ์หัวขโมย
ไปขโมยเงินในย่ามของพระ
แล้วตอนที่จับได้นะนะทั้งชาวบ้านเอ่ยทั้งพระเอ่ย
เขาก็จับได้ปรากฏว่าหัวขโมยคนนั้นเนี่ย
เป็นหลานแท้ของพระรูปหนึ่งในวัดนั้นค่ะคุณผู้ชม
แล้วก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
โดยผู้ต้องหานี่เลยคนนี้เลย
นายปัญญาหมวกพรายอายุยี่สิบห้าปีนั่งอยู่แบบนี้ค่ะ

เพราะว่าถูกชาวบ้านรวมถึงพระเนี่ย

เพราะว่านายปัญญาเข้าไปขโมยเงินสด
ของพระภัวหรือว่าหลวงตาพัวหมวกพราย

ขโมยในกุฏิวัดสายใหญ่หมู่สองตำบลปริก
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ก็รับแจ้งเหตุแล้วก็เข้าไปควบคุมตัว

เจอเป็นเงินสด สองพันสองร้อยหกสิบ บาท

ดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์นะคะ
และหลังจากนั้นก็มีการไปสอบสวน
หลวงตาพัวพระผู้เสียหายก็ให้การค่ะ

กำลังลงไปจัดสถานที่ในสาราการประเรียน
คือเตรียมที่จะรับขบวนแห่เทียนพรรษา
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะมีพิธีแห่เทียนพรรษาขึ้น

หลวงตาพัวก็มีการล็อกประตูด้านหน้าอย่างแน่นแล้ว

แล้วก็พระอีกรูปหนึ่งร่วมกันจับตัวคนร้ายได้

หน้าต่างหลวงตาเข้าไปขโมยเงินในย่าม
แล้วทีนี้พอหลวงตาพัวเดินมาดูคนร้าย
ก็อ้าวนี่มันหลานแท้ของอัตมานี่
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
หลวงตาพัวบอกว่าหลานชายคนนี้ก็มาหา
แล้วก็เวลาที่หลวงตาเผลอเมื่อไหร่เนี่ย
ก็มักจะไปขโมยเงินสดที่อยู่ในย่ามของหลวงตาเป็นประจำ
ก่อนหน้านี้เคยทำมาสองรอบแล้ว
รวมรอบนี้ด้วยเป็นรอบที่สามนะคะ
โดยหลวงตาพัวก็บอกว่าทุกครั้งที่หลานชายมาหา
หลวงตาก็จะให้เงินไปใช้ครั้งหนึ่งกว่าสองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง
เคยว่ากล่าวตักเตือนหลานไปแล้ว
ว่าอย่าลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้

ทีนี้หลวงตาบอกว่าคงต้องให้ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพระรูปอื่น

ไปขโมยเงินทองของชาวบ้านก็ได้นะคะ